กันต่อเลยคุณผู้ชมครับยังมีอีกหลายที่ที่พาเราไปดูเรื่องของโชคลาภและความเชื่อต่าง
บ้านเสาห้าอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

แม่ลูกก็พากันไปเสี่ยงโชคกัน
ชาวบ้านก็ไปการรับเหรียญแม่แก้มเรือนทองรุ่นโภคทรัพย
พร้อมกันกับการไปร่วมพิธีบวงสวง
ขอเลขเด็ดในการเสี่ยงโชคในครั้งนี้ด้วย
ชาวบ้านแห่กันไปขอส่องเลขเด็ดกันหน่อยในขันน้ำมนต์

เป็นตะเคียนขนาดใหญ่ความยาว สิบสอง เมตรครึ่งเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร
คุณผู้ชมดูเอาที่อ่างน้ำมนต์เองแล้วกันนะครับ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าอายุของเจ้าแม่กว่าหนึ่งร้อยปี
แม่ตะเคียนมีสามตนสามพี่น้องสิงสถิตอยู่ในต้นเดียวกัน

ส่วนเลขปลายประทัดนะฮะเขาจุด
อันนี้ก็อยู่ที่อ่างทองนะครับ
ส่วนที่วัดหนองงูเหลือมอำเภอพนัฐนิคมชนบุรีค่ะ
ชาวบ้านก็ทยอยไปกราบไหว้ขอ
เลขเด็ดตะเคียนทองเจ้าแม่สร้อยทอง

เพราะมีข่าวว่าก่อนหน้านี้

มีคนมากราบไหว้แล้วเขาถูกลอตเตอรี่กัน

เล่าว่าเคยมาขอเหมือนกันนะ

หวังจะให้แม่น่ะมาช่วยดู

ขณะที่ชาวบ้านอีกรายค่ะเอาประทัดพันนัด

และในงวดนี้จะนำเลขปลายประทัดไปเสี่ยงโชค
ลุ้นรางวัลกันอีกค่ะ

ฉันอยากไปมากเลยยังไม่มีโอกาสได้ไป ที่ไหนฮะ
คำชโนธวังนาคินบ้านดุง

ฟ้ายังไม่ทันสางเลยคุณคนก็ไปแล้วอะนะคะทีนี้โดยเฉพาะบริเวณลานบวงสวง
ก็คือคักไม่แพ้กัน นักเสี่ยงโชคเข้าไปส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์ของพ่อจ้ำ
เดี๋ยวจะได้เห็นภาพด้วยเห็นกันจะเต็มตาเลยเต็มสองตา
คุณผู้ชมดูเองนะคะมีทั้งสองตัวสามตัวแบบนี้สุดแต่ใจจะไขว่คว้าค่ะ
สีแดงชัดเจนทีเดียว นะครับ อะไม่ต่างจากที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรี ค่ะ
จังหวัดนครปฐมนะฮะก็คึกคักเช่นเดียวกันนะฮะคนก็ไปขอพรเรื่องงานด้วย
เรื่องโชคลาภด้วยนะโดยเฉพาะที่บริเวณสาราพระราหูแปดทิศ
เสียงโชคก็ไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมานะฮะ
ไปกันทั้งวันแล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดด้วยไปรูปไร้ลูกแก้วสารพัดนึก
นึกอะไรขออะไรกับรูปไลค์ก็ขอกันไปนะไปล้วงไข่ทองคำในหายทองคำด้วย
นะเพื่อไปขอตัวเลขล้วงมาเสร็จปุ๊บก็ไปเสี่ยงโชคกันไปตามความเชื่อ
บางคนก็ได้เลขนั้นเลขนี้มันก็ไม่ตรงกันหรอกนะครับ
ส่วนที่บริเวณแผงค้าลอตเตอรี่พ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าส่วนใหญ่นะ
คนก็จะไปหาซื้อเลขมงคลวันแม่แห่งชาติปีนี้นะฮะ
ก็คือพระชนมายุของพระพันปีหลวงนะครับ
ทำให้เลขนี้ก็ขายกันหมดเกลี้ยงทุกแผงเลยนะฮะส่วนเลขในหาย
ที่คนเข้าไปล้วงก็แล้วแต่คนจะได้กันไปนะฮะ
ก็บอกว่าเบิ้ลบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่อันนี้คือลูกแก้วสารพัดนึกนะครับ
อะปิดท้ายกันที่อาสมฤษีเนรพระธาตุพุทธคุณ
ที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นักเสียงโชคก็แวะไปไหว้ขอโชคขอลาบเหมือนกัน
บางคนที่ได้ไปก็ไปแก้บนด้วยบางคนยังไม่ได้ก็ไปขอด้วย
ไปขอกับพ่อปู่ฤษีพรหมเมษกับกุมารเจ้าสัวเหงนะฮะ
แล้วก็ไปขอพรเทพกระซิบหรือว่าแม่กระซิบแล้วก็เทพทันใจด้วยนะครับ
นำไปเสี่ยงโชคคุณผู้ชมก็ดูในอ่างน้ำมนต์นี้
ทั้งเลขหกตัวในอ่างน้ำมนต์ก็เป็นสีแดงตะงานแบบนี้
คุณผู้ชมก็เพ่งดูเอาละกันมันมีหกตัว
แล้วแต่คนจะจะชอบนะบางคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะฮะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการขอโชคขอลาบจากทั่วประเทศ
ที่เราไปเสาะแสวงหาบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ